สรุปแบบนี้นะคะว่าจะมีการผ่ารอบสองก็คือในวันพรุ่งนี้สิบเจ็ดมีนาคมนะคะ

อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า

ปกับโรเบิร์ตติดต่อมาที่คุณแม่

ปรากฏว่าทนายกฤษณะบอกว่าอ๋อไม่ได้มีการติดต่อกันเลย

กับโรเบิร์ตเตรียมจะหนีหรือเปล่า
ฉันไปดูในทวิตเตอร์นะบอกว่าให้ดูตามชายแดนไหมนะ

คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยทนายกฤษณะไปที่โรงพักเมืองนนทบุรี

ยาบาลตำรวจซึ่งคุณแม่รอที่นั่น
นักข่าวของเราคุณชิวนี่ค่ะนี่ค่ะคุณชิวไปถามคุณกฤษณะ
ประเด็นหนึ่งที่คุณกฤษณะตอบนะคะ ปอกับโรเบิร์ตติดต่อมาบ้างไหม
ทนายกฤษณะบอกว่าไม่ได้ติดต่อไม่ได้โทรศัพท์มาหาแม่เลย
คือประเด็นที่ถามเรื่องนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ก็นี่นี่คือตอนนี้เหมือนจะดีนะตอนที่ไปกราบเท้าเนี่ย
แต่หลังจากที่เหมือนแม่เปลี่ยนใจจะเอาศพคุณแตงโมไปผ่ารอบ๒
เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ตั้งต้นกันใหม่เอาให้ชัวร์

นี่ค่ะปรากฏว่าไม่ได้ติดต่อมาเลยนะคะ

ผมนี่แหละเป็นคนแนะนำแล้วก็อธิบายให้คุณแม่รับทราบเองว่า
หากยังมีการพูดคุยกับสองคน

จะส่งผลกระทบต่อรูปคดี
เพราะสังคมจะจับตามอง
สังคมจับจ้องคดีนี้อยู่นะคะ
แต่ก็ไม่ถึงกับว่าขาดการติดต่อนะคะ
เรื่องนี้ก็เลยทำให้คุณแม่เนี่ย
ก็ทำตามทนายกฤษณะนะคะ

ที่จะไปพูดคุยนะคะเพื่อแสดงความให้สบายใจแบบทุกฝ่าย
คุณแม่ก็เลยตัดสินใจเอาแบบนี้ดีกว่า
เพื่อความสบายใจกับทุกฝ่าย
เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการพูดคุยนะคะ
คือมันมีจังหวะที่เหมือนแบบปอกับโรเบิร์ต
จะไปหาคุณแม่ในงานไว้อะไรใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะวันนั้นเนี่ยคือดูท่าทีของคุณแม่เนี่ย
เหมือนเปลี่ยนไปคนก็เลยไปจับสังเกตตรงนั้นด้วยนะคะ

เรื่องของการบวชพรามที่จะมีการบวชเนี่ยนะคะ
คุณกฤษณะบอกว่าวันนั้นเนี่ยคุณแม่ก็ถามตำรวจด้วยนะคะว่า
นี่ค่ะข้อมูลที่อีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่ง
มุมที่นักข่าวของเราไปถามคุณกฤษณะ
นี่จังหวะนี้ค่ะเห็นไหมคะ

จังหวะนี้แหละเห็นไหมคะ
ที่โรงพักเมืองนนท์นะ ขอเป็นลูกชายใช่ไหม

ยังไม่มีใครแนะนำว่าแม่ทำแบบนี้ดี

เขาก็เริ่มทำหน้าที่ของเขาได้ได้เรื่อยแล้วนะ
เอาให้คุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ด้วยนะคะ
ว่าทำไมแม่ถึงดูห่างเหินกับ ปอกับโรเบิร์ตนะคะอืม ครับ